ท่านผู้ชมครับวันนี้มีการรวมตัวกันของภาคีเครือข่ายปกป้องสถาบันนะครับ
นัดกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองไปยื่นหนังสือต่อประธานรัฐสภานะฮะ
ให้ตรวจสอบสอสอพักก้าวไกลบางคนที่ไปร่วมชุมนุมกับคณะรัศดรนะครับ
โดยชี้ว่ามีเจตนาจาบจ้วงอย่างชัดเจนพร้อมทั้งได้แสดงละครใบ้เสียดสี
นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าคณะก้าวหน้านะฮะ
บอกว่าเนี่ยคือคนที่ชักใยอยู่เบื้องหลังของกลุ่มรัศดร

แน่ชัด วันนี้ว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังการชุมนุมและมีความเกี่ยวพัน ก็คือบุคคล ที่ยืนชูสามนิ้ว
นี่เป็นภาพที่กลุ่มภาคีเครือข่ายเพื่อปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์
นำโดยพานสุวรรณแก้วพร้อมกับแนวร่วมนะครับใส่เสื้อสีเหลือง
มาพร้อมกับรถขยายเสียงนะครับมาที่หน้าอาคารรัฐสภาที่เกียรติกายนะครับ
มาแสดงละครใบ้เสียดสีนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าคณะก้าวหน้านะครับ
โดยบอกว่าในวันนี้นะครับ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนเนี่ยนี่คือวันคล้ายวันเกิดของนายธนาธร นะ ค่ะ
ปีนี้ก็สี่สิบกว่านะครับทางกลุ่มก็เลยมามอบเค้กวันเกิด
ด้วยการปักเค้กเลขหนึ่งหนึ่งสองนะแล้วก็มีของขวัญเป็นบันไดลิงให้
มีตัวเครื่องบินด้วยนี่ครับ แต่คุณธนาธรนี้อายุสี่สิบกว่า
สี่สิบต้นค่ะ ก็ไม่รู้ทำไมปักหนึ่งหนึ่งสองอะไรยังไงนะ
เอาเป็นว่าแล้วเขาบอกว่าเขาก็มีบันไดลิงให้มีตัวเครื่องบินให้ด้วย
ต้องการ แล้วก็ให้แกนนำคนหนึ่งถอดเสื้อนะฮะ
แล้วก็ชูสามนิ้วนะครับพร้อมกับคล้องป้ายที่มีข้อความ
เขาก็เขียนของเขาไว้นะครับสื่อความหมายว่านายธนาธรเนี่ยอยู่เบื้องหลังการชุมนุมของกลุ่มราษฎรนะครับ
หลังจากนั้น ก็ได้ไปยื่นหนังสือต่อนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภานะครับ
ผ่านทางเลขานุการของประธานรัฐสภานะฮะ
ขอให้ตรวจสอบพฤติกรรมของสอสอพักก้าวไกลบางคน
ที่เห็นอย่างชัดเจนว่าไปร่วมชุมนุมกับกลุ่มรัศดร
ซึ่งเห็นว่ามีพฤติกรรมในการจาบจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างชัดเจน
แล้วก็เป็นการเปิดเผยและท้าทายซึ่งกระทำอย่างต่อเนื่อง
พฤติกรรมดังกล่าวเป็นการกระทำที่เข้าข่าย
ไม่ปฏิบัติตนต่อคำปฏิญาณของสมาชิกรัฐสภานะฮะ
ทางเลขานุการประธานรัฐสภาก็มารับหนังสือนะครับ

หลังจากนั้นกลุ่มนี้ก็เดินทางไปต่อนะครับ
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยทางกลุ่มภาคีเครือข่ายปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย
ประกาศว่านัดรวมพลกันไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ
ทีแรกก็บอกว่าจะไป แต่เราไปเราก็ไม่เจออาจจะคลาดกันก็ได้ ค่ะ
หรือว่าอย่างไรเนี่ยฮะหรือว่าอาจจะยื่นที่เดียวที่หน้ารัฐสภานะครับ
ค่ะ อ่าก็ความเคลื่อนไหวการชุมนุมนะฮะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวยังไงมีเพิ่มเติมให้เรารายงานให้นะครับ